เอาทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
เจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น

ขับรถเก๋งออกไปจากวัด

รถจักรยานยนต์ก็เลยชนเข้ากับรถเก่งของจ้าวาด

ยนต์เข้ามากันสองคนพี่น้องเนี่ย

ใช่ชาวบ้านบอกว่าเคยเตือนพระรูปนี้หลายรอบแล้ว

แล้วก็พระท่านอายุเยอะแล้วไงเจ็ดสิบกว่า

แต่ปัญหาคือก็จะไม่มีใบขับขี่

สุดท้ายมีเรื่องจนได้นะครับ
ที่ทางเข้าบ้านหนองไผ่นะครับ

พระเสนศรีกยอมอายุเจ็ดสิบสี่ปี
วาดวัดสุวรรณารามนะฮะ วัดสุวรรณารามอยู่ที่บ้านหนองคูรองนะฮะเป็นคนขับรถนะครับก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับไม่ได้หนีไปไหนส่วนผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาวสโลชา
อายุยี่สิบสามปีเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านหนองคูรองนี่แหละ อีกคนนึงเป็นคนเจ็บนะฮะ
คือนายนวพลน้องชายของผู้ตายอายุสิบเก้าปีนะครับขาหักนะฮะเจ็บขาหัก นี่นะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
พระเสนนะครับจ้าวาดวัดสุวรรณารามและผู้ขับรถ บอกว่าขับรถออกมาจากวัดจะไปทำกิจธุระที่บ้านหนองไผ่
ขับมาคนเดียว นี่เป็นขณะกลับวัดนะฮะจังหวะจอดชะลอตรงปากซอยเนี่ยจะออกถนนใหญ่
มีรถวิ่งมานะ เลี้ยวเข้าซอยก็ คิดว่าเออหมดคันนี้คงไม่มีรถแล้ว
ก็พุ่งออกมาที่ถนน จังหวะนั้นแหละจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาเนี่ยฮะโดยผู้ตายเป็นคนขี่ ค่ะ
นะครับก็คือน้องสโลชาวัยยี่สิบสามปีเนี่ย พุ่งเข้าชนรถของพระเสนพอดี
รถของพระเสนก็เสียหลักตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
ส่วนจักรยานยนต์ของสองพี่น้อง พี่สาวที่ขี่เสียชีวิต
น้องชายเจ็บขาหักนะครับทุกผู้ชมครับ คือพระเสนบอกรู้สึกเสียใจ
ที่ขับรถมาแล้วทำให้ลูกหลานเสียชีวิตเดี๋ยวจะดูแลช่วยเหลือทุกอย่างนะ
ส่วนจะถูกดำเนินคดีถึงขั้นต้องถูกจับศึกหรือไม่อย่างไร
ตรงนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะยอมรับทุกอย่าง
พอดีรถข้างนั้นมันเลี้ยวเข้ามา
แล้วเขามาเราก็ออกไปเลยมันว่า
พอดีรถตัวนั้นมันก็มาตำเราพอดี
รถเราก็กระเด็นไปตกคลอง
ทุกครั้งก็ให้โยมขับทุกครั้ง
มีข้างนี้มันบังเอิญจริงๆโยม

เลยพูดไม่ได้ประโยชน์ ครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของอาตมา
ข่าวถามทำไมไม่ให้ญาติโยมขับรถให้ล่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกทุกครั้งก็ให้ญาติโยมขับนะแม่ครั้งนี้มันบังเอิญจริง
แต่ชาวบ้านเขาบอกมันหลายครั้งแล้วนะหลวงพ่อ
ก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อหรือว่าญาติโยมใครกันแน่ที่มุสา
ท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ
น้องสโลชาหรือว่าน้องอายวัยยี่สิบสามปีนะครับ
ครอบครัวรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่อำเภอพลนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
คุณแม่นี่ยังทำใจไม่ได้ร้องไห้ตลอดเวลา
นี่ฮะ ทางผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็ต้องเอาสายสิญจน์มาผูกข้อมือเรียกขวัญให้กับคุณแม่ของผู้ตาย
ให้ใจเนี่ยกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว แต่มันทำใจยากเหลือเกินแล้วฮะ
ลูกสาวทั้งคนนะ นี่ลูกชายก็เจ็บอยู่ขาหัก ค่ะ
คุณพ่อนะครับคุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านหนองคูรองด้วยนะครับ
บอกว่ามีลูกสามคนน้องอายที่เสียชีวิตเป็นลูกสาวคนโตนะครับ
แล้วก็มีคนที่สองกับที่สามนะฮะน้องอายเป็นลูกสาวคนโตจบปริญญาตรีนะครับ
คณะบริหารธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาโลจิสติกนะฮะ
จะรับปริญญาปีหน้าตอนนี้ฝึกงานอยู่น้องอายฝึกงานอยู่ที่ตัวเมืองขอนแก่น
ทุกวันเสาร์เนี่ยลูกชายอีกคนนึงที่เป็นลูกคนที่สองนะครับ
ตอนนี้เรียนอยู่นิติของมมหาสรคามจะนั่งรถโดยสารไปหาพี่สาวที่ขอนแก่น
แล้วพี่สาวก็จะพาน้องชายขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาเพื่อกลับมาหาพ่อกับแม่ที่บ้าน
แล้ววันนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ลูกสาวคนโตเสียชีวิต
นี่คนเจ็บเป็นลูกชายคนกลางตอนนี้ขาหักอยู่
ผู้ใหญ่บอกว่าเจ้าอาวาสวัดรูปนี้เนี่ยเรื่องขับรถเนี่ยเตือนมาหลายครั้งแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็เคยขับรถไปชนเสาข้างทางมาแล้ว นี่ฮะ คราวนี้จะขับออกไปอีกนะ อืม
ก็ยังไปเตือนอยู่แต่ว่าพระเสนเนี่ยเจ้าวาดวัดเนี่ยบอกกับผู้ใหญ่บ้านบอก
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปแจกซองผ้าป่าอีกหมู่บ้านนึงนะ
ที่บอกไปแล้วว่าโอ้โหนี่หลวงพ่อผ้าป่าของเราเนี่ยตอนนี้มันก็เยอะพอสมควรแล้วนะ
ยังจะต้องไปแจกอีกเหรอแต่เจ้าอาวาสไม่เชื่อฮะ

แล้วเขามาถามบ้านเล็กที่แค่นั้น
ถ้าไม่เชื่อเฉลยก็ไม่ใช่นะมันก็มีมันก็ประมาณนั้นแหละ
เพราะว่าเราในคนพุทธนะความเชื่อมันมัน
ของน้องอายนะครับบอกว่าความจริงแล้วชีวิตของเพื่อนอนาคตของเพื่อนกำลังไปได้ดีนะฮะฝึกงานจะเสร็จแล้วนะครับ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยอายบอกว่าจะกลับบ้าน

เขาบอกเนี่ยมีผู้หญิงขี่จักรยานยนต์ไปแล้วรถชนเสียชีวิตชื่ออาย

ก็เลยส่งแชทไปหาอายในกลุ่มของเพื่อน
ซึ่งปกติอายเนี่ยจะตอบเร็วมาก ค่ะ
วันนั้นส่งแชทไปถามเนี่ย
มารู้ข่าวอีกทีอ้าวเป็นน้องอายจริง
ขณะเดียวกันเพื่อนของผู้ตายบอกว่าการกระทำของเจ้าวาดวัดไม่เหมาะสมเลยนะฮะ
ความจริงแล้วไม่ควรจะออกมาขับรถเลย
ส่วนที่วัดสุวรรณารามนะครับท่านผู้ชมครับ วัดของพระเสนที่ขับรถนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดอยู่วันนี้ท่านเจ้าคณะตำบลเนี่ย
เดินทางมาแจ้งพระเสน เกี่ยวกับขั้นตอนการศึก
บอกว่าท่านต้องลาศิกขาแล้วล่ะให้เวลาภายในสามวัน
พระเสนก็รับทราบแล้วก็ยอมรับมติของเจ้าคณะตำบลนะครับ
วันนี้ก็มีลูกสาวเนี่ยมารับออกจากวัดไป
บอกจะพาไปจำวัดที่วัดใกล้เคียงก่อน ยังไม่อยากให้พ่อเนี่ย
รับแรงกดดันอยู่ในวัดในพื้นที่ ลูกสาวบอกว่าหลังจากนี้ยินดีชดใช้เยียวยาตามกฎหมายให้กับญาติคนเจ็บคนตายทุกอย่าง
เดี๋ยวเบื้องต้นจะนำเงินสามหมื่นบาทไปมอบให้ที่บ้านงานศพก่อนเพื่อช่วยเหลือเรื่องค่าทำศพนะฮะ
ขณะเดียวกันทางคดีนะครับตำรวจสพพลบอกว่าได้สอบปากคำจ้าวาดวัดคนขับรถไปแล้วนะครับ
ขึ้นถนน เพราะมีรถอีกคันเนี่ยบังอยู่ก็เลยขับพุ่งออกถนนไป
ขณะเดียวกัน พระเสนที่ขับรถไม่มีใบขับขี่ อ่าแต่ตรวจ ค่ะ
วัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยไม่มีนะฮะไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ไม่ได้เมาแล้วขับ

กฎของสงฆ์จะห้ามไม่ห้ามอีกเรื่องหนึ่งนะ
จะเหมาะไม่ เหมาะอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องวินัยสงฆ์แต่ไม่มีใบขับขี่อันนี้ คือกฎหมาย นะ เราก็มี มาถนนใหญ่
รถจักรยานยนต์นะครับตกลงตำรวจบอกว่าน้องชายเป็นคนขี่นะฮะ
พี่สาวที่เสียชีวิตนั่งซ้อนท้ายนะครับ
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคนเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ส่วนพระที่ขับรถแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายครับ